ติดตามเลยที่สตูดิโอแจกโชค ร้านนี้มีผู้โชคดีรวยทองล้าน ไหนไหนไหนพิกัดนี้เหรอ ไปดูกันเลย และนี่คือผู้โชคดีชาวโคราชที่ได้เป็นเศรษฐี
ทองล้าน และผู้โชคดีของเราเขาส่ง
ที่ร้านค้าร้านนี้ จนได้พลิกชีวิตได้ทองล้าน ทางคาราบาวเขาก็เลยใจดี
ส่งมอบเครื่องดื่มคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง

และสร้างรายได้ให้กับทางร้านอีกด้วย
อยากพลิกชีวิตมีโอกาสจับทองล้าน
ผ่านร้าน ซี เจ มอร์ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน

อย่าลืมส่งฝามาลุ้นโชค
ไม่ว่าจะร้านไหนก็พลิกชีวิตได้
เพียงแค่เขียนบีบและส่ง
อยากโชคดีเหมือนผมลงฝาเลย
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ถ้านับวันนี้ก็อีกแค่สิบวันเองนะ
เศรษฐีทองล้านคนที่ห้า
จะถือกำเนิดเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้แล้ว

ใหม่แล้วเดือนพฤศจิกายน
แล้วก็เตรียมจะจับแจกทองล้านครั้งที่ห้าแล้ว

ก็มีผู้โชคดีได้ทองล้านไปก็เยอะ
ขับไปต่อยอดสร้างอาชีพก็แยะ
แล้วถ้าร้านไหนนะที่เขาเนี่ย
เคยได้ให้โชคให้ลาบ
ให้ผู้โชคดีไปแล้วร้านนั้นน่ะยิ่งคนเยอะเลย

จริงนะไม่ว่าจะมาจากร้านไหน
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องทำให้ถูกกติกาแล้วส่งมา
คือไม่ใช่ว่าร้านที่ได้มากจะมีโอกาสได้มากกว่าอีกนะ
ทุกร้านมีโอกาสเท่ากันและทุกคนมีโอกาสเท่ากัน
ฝาเดียวลุ้นล้านก็ทำมาแล้ว
แต่แนะนำนะเพเซฟให้มันอุ่นใจส่งมาเยอะ
เพราะว่ายิ่งส่งมากมันยิ่งมีสิทธิ์มาก
ใช่แล้วน้องใบตองพูดถูกส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มาก
คันสวยแบบนี้เอาไว้

ดีใจเลยขนาดนั้นแต่คุณวันนี้เรามาแปลกไหม

มันดูจริงจังเกินไปอะ มันผิดฟอร์มอะ มันไม่ใช่เรา อ่างั้นเราไปทางไร้
กันดีกว่า เออ เอายังไงดี เอา เป็นทางสนุกสนุกตอนนี้คือถ้าใครมีมอเตอร์ไซค์เรียกว่าเป็นแก๊งดีกว่าแก๊งมอเตอร์ไซค์บาวแดงอ่า เออ คุณอยากเข้าแก๊ง ไหมคุณชนะอยากเข้าแก๊งสองล้อกับเรางั้นขอแคปชั่นแบบเท่ๆอยากนี่

สี่ล้อที่ว่าแรงพี่ขอแซงตอนรถติด
เอาอีก เอาอีก เอาอีก เอาอีก
สี่ล้อเนี่ยเขาอาจจะผ่อนไม่หมด
แต่สองล้อพี่สดนะน้องเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก โบกแท็กซี่แล้ว

งั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้โชคดีทางบ้าน
แล้วก็คนที่ส่งชิ้นส่วนมาร่วมสนุกทุกคนแล้วกันนะครับ

ส่วนใครจะสมหวังหรือจะผิดหวัง

เพราะตอนนี้ผู้ใหญ่ใจดีเขามารอ

งั้นเราไปลุ้นดีกว่าว่าใครจะได้รถมอเตอร์ไซค์

เย้ เอาอีก
จะรอช้าโกยเลย

โอ้โหขวานที่รวบรวมมาจากกล้วมันแน่นนะฮะ

อย่ารอช้าโกยเลย นี่ค่ะ

ต้องแล้ววันนี้ใครจะเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ลาย
ฉันจะได้รู้กันแล้วค่ะ ยัง ลงหรือยัง
ผู้โชคดีได้แก่ คุณเจนรงค์สุพรจากจังหวัดสระแก้ว
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง
เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้
แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วยนะครับพี่น้องครับ เย้ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะย้ำนะคุณผู้ชมส่งมานะเพราะว่าทองล้านครั้งต่อไปจับแจกวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้